ก็คือสีดำสีขาวและสีน้ำเงิน

งงใช่ไหมว่าทำไมที่เที่ยวที่จะพาไปถึงต้องมีสามสี

มันต้องมีความหมายค่ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
สามสีสามแห่งสามสไตล์แห่งเชียงรายที่พูดถึงนั้นจะเป็นยังไง
แบกกระเป๋าแล้วเตรียมไปเที่ยวกันเลยเพราะว่าจะพาคุณผู้ชมไปติดตามกับช่วงของ
รู้แล้วเก็บไว้คนเดียวได้ไง รู้แล้วบอกต่อ ถ้าจะพูดถึงสีบนโลกใบนี้คงจะมีมากมายหลากหลายสีที่สื่อถึงอารมณ์ที่แตก
สีทั้งสามสีนี้เกี่ยวข้องกันยังไงกับจังหวัดเชียงรายกันล่ะครับ
ที่แรกที่เราจะไปนั้นมีชื่อว่าวัดร่องเสือเต้น
ที่มีความสวยงามโดดเด่นด้วยสิ่งก่อสร้างที่เป็นสีน้ำเงิน
ลองไปฟังพระอธิการธนงศักดิ์กตสาโรเจ้าอาวาสวัดร่องเสือเต้น
เล่าถึงที่มาที่ไปของวัดนี้กันดีกว่าครับ
วัดเดิมเป็นวัดร้างนะมีอิฐซากอิฐเก่าโบราณเยอะ
คนเฒ่าคนแก่เขาว่าเป็นร่องน้ำเสียมาเยอะ
เสือกระโดดข้ามร่องน้ำท่าทางเหมือนการเต้น

แล้วสีน้ำเงินของวัดนั้นมีที่มาอย่างไร
ทำไมถึงต้องสีน้ำเงิน
เป็นสีที่เปรียบเสมือนท้องฟ้า

ตั้งแต่ประสูติตรัสรู้ปรินิพพานของของพระพุทธเจ้า

ที่มาของสีน้ำเงินของวัด
เหมือนสีของท้องฟ้าที่สดใส
เปรียบเสมือนกับธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ที่ขจรกระจายไปทั่วโลก
เป็นศิลปะแนวพุทธศิลป์ร่วมสมัย
แฝงด้วยหลักธรรมคำสอนของพุทธองค์
สถานที่ท่องเที่ยวสีที่สองของจังหวัดเชียงราย
วัดร่องคุณมีอุโบสถสีขาวสะดุดตา
ซึ่งได้กลายเป็นเอกลักษณ์และเป็นที่จดจำของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
และเรียกวัดร่องคุณว่าวัดขาว
ตั้งอยู่ที่ตำบลป่าอ้ออำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย
วัดนี้ออกแบบและก่อสร้างโดยอาจารย์เฉลิมชัยโคสิตพิพัฒน์

ซึ่งต้องการจะสร้างวัดให้เหมือนเมืองสวรรค์ที่มนุษย์สัมผัสได้
พระอุโบสถถูกสร้างอยู่บนเนินเตี้ย
ถูกประดับประดาด้วยช่อฟ้าใบระกาอย่างวิจิตรอลังการ
มีลวดลายอ่อนช้อย
วัดร่องคุณเริ่มสร้างตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ โดยเริ่มต้น
จากเดิมวัดร่องคุณมีเนื้อที่ประมาณสามไร่
แล้วจึงได้ซื้อที่ดินเพิ่มปัจจุบันมีเนื้อที่อยู่ทั้งหมดถึงเก้าไร่
แหมเห็นอย่างนี้แล้ว
ก็อยากจะเรียนเชิญคุณผู้ชมที่ไม่เคยมา
ให้ลองได้มาสัมผัสด้วยตาดูสักครั้งนะครับ
แล้วก็มาถึงสถานที่สุดท้าย
ที่ที่มีสีตรงข้ามกับสีขาวของวัดร่องคุณอย่างสิ้นเชิง
ที่นี่ก็คือบ้านดำครับ
ชื่อของสถานที่ก็ได้บอกชัดเจนแล้วว่า
ที่นี่ต้องเป็นสีดำอย่างแน่นอน
สร้างขึ้นโดยอาจารย์ถวันดัชนี
ศิลปินแห่งชาติที่มีฝีมือทางด้านจิตกรรม
ปฏิมากรรมและสถาปัตยกรรม
อยากจะทราบถึงที่มาที่ไปของบ้านดำแล้วล่ะครับ
ผู้อำนวยการพิพิธภัณฑ์บ้านดำ
พูดถึงแรงบันดาลใจในการสร้างบ้านดำกันครับ
สมัยนั้นเราเอาน้ำมันเก่าที่ถ่ายออกจากรถ

เป็นสีดำเราก็เอาน้ำมันขี้โล้เนี่ยทาเคลือบไม้
ทาไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นบ้านสีดำเกือบทั้งหมด
คนก็เรียกว่าบ้านดำบ้านดำก็ติดปากกันมาถึงทุกวันนี้
เป็นยังไงบ้างล่ะครับที่เที่ยวสามสีของจังหวัดเชียงราย
ดูแล้วน่าสนใจมากเลยนะครับเนี่ย
ทำให้รู้ว่าประเทศไทยยังมีที่เที่ยวในเชิงศิลปะอยู่อีกมากมาย
รอให้นักท่องเที่ยวได้ไปชื่นชมและตื่นตาตื่นใจกับความสวยงาม
และนี่ก็คือฝีมือคนไทยที่รู้แล้วต้องรีบบอกต่อ
รู้แล้วบอกต่อ
รู้แล้วบอกต่อเลยนะคะเพราะว่าสามที่เที่ยวสามแห่งสามสไตล์
มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวแล้วก็ต้องบอกว่าเชียงราย
เป็นเมืองแห่งศิลปะจิตรกรรมอะ โอ้โหศิลปินที่นั่นเยอะ
ใช่คือเป็นเมืองที่สวยงามมากเลยเนอะ
อยากจะแนะนำให้ไปเที่ยวนะฮะเพราะว่าที่นั่นอากาศดีบรรยากาศ ดีด้วย ใช่
ถูกต้องแล้วแล้วก็ได้ไปสถานที่สวยแบบนี้ด้วย
รับรองว่าฟินแน่นอน ส่วนช่วง